มาดูกรณีที่ชาวประมงพื้นบ้านค่ะ
เอาเรือมาปิดปากแม่น้ำตาปี
โดยอ้างว่าไม่พอใจนะคะที่ทางการให้พ่อค้างดรับซื้อหอย
และนอกจากนี้ค่ะข้อมูลจากชาวบ้านเขาบอกว่า
จุดนี้จริงมันเป็นพื้นที่สาธารณะ
แต่มีผู้มีอิทธิพลหรือผู้นำท้องถิ่น
เขาก็เลยถามมีคำถามเกิดขึ้นว่าตรวจสอบให้หน่อยสิ
จุดนี้คือปากแม่น้ำตาปีอำเภอเมืองสุราธานีค่ะชาวบ้าน
เป็นชาวบ้านกลุ่มเก็บหอยแครงในอ่าวบ้านดอน
เอาเรือประมงพื้นบ้านประมาณห้าสิบลำนะคะมาจอดเรียงกันเลย
ปิดขวางกลางแม่น้ำตาปีอ้างว่าไม่พอใจทางราชการนะคะ
ด้วยเหตุผลที่เล่าให้ฟังไปเมื่อสักครู่นี้
นาวาเอกวสากรสุนทรนันรองผู้อำนวยการ
อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลสุราธานี
และนายสุชาวโทมุสิกป้องกันจังหวัด
นำเรือออกไปเจรจากับกลุ่มชาวประมงค่ะหนึ่งชั่วโมง
ขอให้ชาวบ้านไปประชุมกันวันนี้เดี๋ยวมาคุยกันอีกทีวันนี้นะ
ชาวบ้านก็เลยยอมนำเรือกลับไปไปดูบรรยากาศช่วงการเจรจาค่ะ
ตามหลักการก็คือว่า ทุกท่านเนี่ยประชาชนทุกคนเนี่ย
สามารถ ดำเนินชีวิต สามารถหาทรัพยากรในทะเลเนี่ยใน
ระยะสามไมล์ทะเลได้โดยเท่าเทียมกัน
ได้เท่าเทียมกันเป็นกฎหมาย โดยที่ไม่ได้ใช้เครื่องมือผิดกฎหมายก็ก็ จ่ายมือกันมาจ่ายเครื่องจักร
สามารถสามารถทำได้
แก่นำชาวบ้านคนหนึ่งบอกว่ารู้มาว่าพื้นที่ตรงเนี้ย

แต่ก็มีผู้มีอิทธิพลหรือว่าผู้นำท้องถิ่นปกปิดกีดกัน
ไม่ให้เข้าไปโดยบอกว่ามีการสัมพทานไปแล้ว
แล้วก็ถูกยึดไปแล้วกว่าสิบปีบ้างให้เหตุผลชาวบ้านต่างนานานะคะ
ซึ่งมันเป็นคอกหอยบางคอกที่มันเกิดขึ้น
ชาวบ้านก็เข้าไปไม่ได้พอเข้าไปก็ถูกยิงที่เป็นข่าวเกิดขึ้น
เมื่อช่วงสองสามวันที่ผ่านมาว่ามีผู้ชายขี่เจสสกี
ไล่ยิงชาวบ้านที่เข้าไป เก็บลูกหอยแครงที่จุดนี้
ฝั่งชาวบ้านเขายืนยันว่าก็จุดนี้มันเป็นพื้นที่สาธารณะ
แต่ฝั่งของผู้ประกอบการเลี้ยงหอยที่ออกมายิงรวมถึงคนอื่น
เขาก็ยืนยันว่าพื้นที่นี้เขามีการสร้างขนำ
มีการสัมปทานไว้เรียบร้อยแล้ว
มันเป็นข้อมูลที่มันไม่ตรงกันอยู่เนี่ยนะคะตอนนี้สองฝั่งเนี่ยนะคะ
พลเรือโทสำเริงจันโสผู้อำนวยการภาคสอง
และผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่สองกล่าวว่า
จะร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรือขนำที่ปลูกสร้างในอ่าวบ้านดอน
เพื่อจะนำพื้นที่มาให้ชาวบ้านใช้ประโยชน์ร่วมกัน
โดยในปีที่ผ่านมาพบว่ามีการบุกรุกพื้นที่
เขาก็พบนะว่ามันมีการบุกรุกพื้นที่จริงเป็นแสนไร่นะ
และมีข้อสรุปให้รื้อสิ่งปลูกสร้างรุกล้ำลำน้ำรวม ห้า อำเภอ
ซึ่งตอนนี้ตรวจพบมีจำนวน หนึ่งพัน กับอีกสิบหลังด้วยกันค่ะ
ถ้าจุดไหนเป็นพื้นที่สาธารณะก็ต้องให้ประโยชน์ชาวบ้านเขานะคะ